งานบุญมันต้องมาพร้อมเลขคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรเราทำดี
จิตสำนึกเราอะดีทั้งนั้นคุณผู้ชมนี่ลูกทุ่งดีกว่านะคะ
ลูกทุ่งหมอลำคนนี้พี่มนต์แคนแก่นคูณค่ะ
พอทราบว่าพี่น้องในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองนะคะจังหวัดยะโสธรค่ะ
บ้านเนี่ยถูกไฟไหม้เดือดร้อนนะคะไม่มีที่อยู่เนี่ยเมื่อเดือนที่ผ่านมา
เจ้าตัวเนี่ยไม่รอช้าเลยนะรีบทำหน้าที่เป็นสะพานบุญค่ะ
บอกบุญกับพี่น้องนะคะแฟนเพลงทันที
ซึ่งก็ร่วมกันบริจาคคุณผู้ชมโอ้โหไปด้วยตัวเองเลยนะ
เพื่อนำไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
ก็มีข้าวของเครื่องใช้ที่มันจำเป็นมากมายนี่คุณผู้ชมค่ะ
ใส่พานไปเลยเงินใส่พานไปเลย
แล้วก็จากแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็ติ๊กจากแฟนเพลงหน้างานนั่นแหละ
นำไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบภัยนะคะที่บ้านม่วงกาชังค่ะ
จังหวัดยะโสธรเรียบร้อยแล้วด้วยนะ

นอกจากจะนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปให้แล้วนะ
พี่มนต์แคนค่ะยังขอมอบความสุขทั้งเสียงเพลง
เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
น้องนิดอุดรน้องพอดของแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอ๋ย อำนาจเจริญน้อง
งามยามแลงข้างทุ่งหนองหา อายนั่งเบิ่งฟ้า
คิดฮอดแก้วตาเจ้า ไปเสีย
ถ้าเชิญชุมทางข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ
ฟังเพลินอะฟังเพลินใช่คุณผู้ชม
ค่ะดิฉันคิดถึงมากเลยนะมันเป็นแบบว่าแบบบ้านงานอะบรรยากาศแบบง่ายๆสบายๆ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นพี่มนต์แคนก็พาทัวร์บ้านหลังใหม่
ของชาวบ้านที่เจ้าตัวนั้นตั้งชื่อให้ใหม่ว่าบ้านอยู่เย็นแล้วก็บ้านเป็นสุข
แล้วก็พร้อมพูดคุยให้กำลังใจกับเจ้าของบ้านอย่างเป็นกันเองด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ดูแล้วมันอบอุ่นนะคะแล้วก็มีความสุขมากเลย
ที่นักร้องลูกทุ่งค่ะจะมีการถามเรื่องของตัวเลขมาฝากพี่น้อง
บ้านเลขที่หยัง เก้าสิบสี่บ้านเลขที่เก้าสิบสี่อีกหลังหนึ่งเพิ่นบ้านอีกหลังหนึ่งเพิ่นเลขหยัง เก้าสี่ลูกเก้า
อันสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งกับเก้าสิบสี่

สองศูนย์หนึ่ง จ้ะมันออกอยู่หลังบ้าน หลวงปู่ไปปากหนองหลวงปู่

ออกดูก็คือว่าออกบ่อยค่ะ
ง่ายเลยเมื่อกี้นะเก้าอะไรนะสองศูนย์หนึ่งอะไรนะ

ทำไมเธอต้องกระซิบเธอบอกดังเลย
พูดใส่ไมค์ขนาดนี้ไม่ได้ยินหรือไง เธอจ๋า เก้าสี่

ก็เป็นความเชื่อย้ำอีกทีความเชื่อ